คุณผู้ชมคะมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะมาร้องผ่านสื่อค่ะคุณแม่บอกว่ากลัวว่าคดีจะล่าช้าแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะคุณแม่บอกว่ามีลูกสาวอายุแค่สามขวบแล้วก็ไปฝากให้ลุงแท้ๆเลี้ยงที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจริงๆแล้วที่บ้านหลังเนี้ยที่คุณลุงแท้ๆเลี้ยงให้เนี่ยนะก็มีป้ามีเด็กๆอยู่กันหลายคน ฝากเลี้ยงตั้งแต่ ครับ
ช่วง เช้าคุณแม่ไปทำงานกลับมาช่วงเย็นพาลูกสาวอาบน้ำลูกสาวร้องไห้ บ่นว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ พาไปตรวจที่คลินิกพาไปตรวจที่โรงพยาบาลมีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ สามขวบเอง ลุงแท้ๆด้วยค่ะ คุณแม่เนี่ยไปแจ้งควาอืม ครับ อืม โอ้โห นี่ลุงแท้ ๆอืม มเอาไว้ที่สภ.แสนสุขตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนะคะแต่คุณแม่ก็กลัวว่าคดีจะล่าช้า ก็เลยร้องผ่านสื่อให้ตามเรื่องนี้ให้หน่อย ครับ

บอกว่าถูกลุงแท้ๆล่วงละเมิดทางเพศ เธอได้ยินก็ตกใจก็ถามย้ำว่าใช่เรื่องจริงหรือเปล่าแม่เด็กก็ยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงแล้วก็เล่าให้ฟังว่าลุงซึ่งเป็นญาติของอดีตสามีมารับเด็กไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศแม่เด็กมารู้เพราะว่าเอาตัวเด็กมาส่งแม่เด็กบอกตกใจมากแล้วก็ตัวเธอที่ได้รับฟังเรื่องนี้ก็ตกใจมากโมโหมากนะคะที่มารู้ว่าลุงลงมือกับ

บอกว่าเอาหลานไปเลี้ยงถามว่าใครเอาไปเป็นคนสุดท้ายก็เลยบอกว่าลุงเป็นคนเอาไปกินไอติมที่แหลมทองเป็นคนสุดท้าย พอหลังจากนั้น ก็ เด็กกลับมาบ้าน ก็เจ็บ อวัยวะเพศพ่อกับแม่ก็เลยให้พาไป หา หมอตรวจ ที่โรงพยาบาล แล้วผลออกมาก็คือเขายังไม่บอกเขาบอกแต่ว่า
เด็กอะตกขาวแล้วก็มีอวัยวะเพศฉีกเป็นคนที่ว่าชอบกินเหล้า แล้วก็
เขาห้าวเวลากินเหล้าแล้วชอบจะเป็นนักเลงอะค่ะคือเวลากินเหล้ากินเหล้าแบบนี้เขามีเหมือนกับทำนองแบบแซวสาวแบบประมาณเอามือจับอะไรพวกเราเวลาเรา นั่งคุยกับเขาแบบเนี้ยถ้ามีอารมณ์กินเหล้าอะ จะมีอารมณ์
เนี่ยค่ะคือคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะคุณแม่เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยนำลูกสาววัยสามขวบไปฝากเลี้ยงไว้กับลุงแท้ๆที่อยู่ในบ้านกันซึ่งบ้านก็มีหลายคนมีป้ามีเด็กๆอยู่
ตัว แม่ไปทำงานพอช่วงเย็นไปรับลูกสาวกลับบ้านพาลูกสาวไปอาบน้ำลูกสาวก็ร้องไห้ บอกว่าเจ็บที่อวัยวะเพศพอตรวจสอบพบว่าอวัยวะเพศบวมเป็นแผลมีน้ำไหลออกมาทางอวัยวะเพศเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบอะค่ะแม่บอกว่าวันถัดไปยี่สิบห้าเมษายนก็เลยครับ อืมพาลูกไปตรวจที่คลินิก

ความช่วยเหลืออีกทอดหนึ่งเขาก็เลยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วพบว่าเรื่องนี้มีมูลความจริงข้อมูลจากคุณหมอเบื้องต้นเนี่ยนะคะบอกว่าเจอคราบอสุจิในร่างกายของเด็กด้วยนะคะ ก็เลยให้แม่ของเด็กไปแจ้งความตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมอย่างที่บอกแหละค่ะที่สภ.แสนสุขแต่ตัวลุงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะยังไม่เห็นถูกดำเนินการอะไรเลยอะค่ะ ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมมาเนี่ยก็ครึ่งเดือนแล้วก็เลยไปถามกับตำ อืม
ตำรวจบอกว่าต้องรอหลักฐานการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อน นอกจากนี้จากการคุยกับเด็กผู้เสียหายเนี่ยนะคะตัวนายกิติพงศ์ที่เขาพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะเขาบอกว่าเด็กหวาดระแวงผู้ชายอะค่ะไม่ กล้าคุยกับผู้ชายก็เหมือนกับเด็กถูกลุงขู่เอาไว้ด้วยไงว่าอย่า เอาเรื่องนี้ไปบอกใครอะค่ะ ครับอืม ครับโดยวาจาเขาบอกว่าอ่าก็มีสิ่งผิดปกติ

ถามเด็กถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นความยินยอมของผู้ปกครองด้วยนะครับซึ่งเด็กก็ยืนยันว่าถูกลุง ล่วงละเมิดทางเพศ จนเด็กเนี่ยเจ็บที่อวัยวะเพศนะ แล้วก็ คือเขาก็บอกเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังอะนะตามภาษาเด็กด้วยท่าทางต่างๆนะครับในการที่จะสื่อความหมายออกมา ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขที่ลงพื้นที่วันนี้ไปสอบถาม

เวลาที่ลุงออกไปขายของแล้วเด็กอยู่ที่ห้องกับภรรยาของลุงเนี่ย เด็กจะดูร้องไห้ เด็กเนี่ยดูสนิทกับลุงนะครับ กระทั่งภรรยาของลุงเนี่ยหนีไปนะแต่ได้กลับมาหาเมื่อช่วงสงกรานต์นะลุงคนนี้ก็ เลิกกินเหล้าเอืม นี่ย เดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะ เขาไม่เมาอะเขาจะไม่พูดกับใครถ้า อืมถ้าเมาเขาจะ ก็ไม่เมา

รักหลานเขาไหมเขาดูรักหลานไหม รักอยู่นะ ดูรักหลาน
พูดง่ายๆเขาอยู่คนเดียวเนาะเขาแบบ ไม่มีคนคุมแบบอิสระ
แกจะได้เงินมาเท่าไหร่แกก็จะเล่น
กินเหล้า เหล้าเล่นเที่ยว
แกตอนนี้แกไม่เป็นยอมรับเมื่อเช้าผมไปสวดยังไม่ยิน อืม
ทีนี้ค่ะทางคุณแม่ทางครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยนะ
คนที่เขาพยายามจะช่วยเหลือเขาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าแม่เด็กไม่รู้หนังสือด้วยจะไปติดต่อหน่วยงานอะไรก็ไม่คล่องตัว
ก็อาจจะทำให้ล่าช้าก็เลยอยากจะให้เห็นใจทางครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามความคืบหน้าทางคดีไปกับตำรวจสภแสนศุกร์ที่คุณแม่ไปแจ้งความเอาไว้นะคะ

ประเด็นที่กังวลใจว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้านั้นนะคะบอกว่า
จริงแล้วหลังจากตำรวจรับแจ้งความเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการให้อยู่
ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่าอยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีเพียงแต่ว่าขั้นตอนการทำงาน
ต้องมีการประสานไปที่หน่วยงานราชการต่าง
ซึ่งเวลาการทำงานไม่ตรงกันตามเวลาราชการ
แต่ยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติงานให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

และวันนี้ตำรวจนำตัวลุงที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาลุงคนนี้แล้ว
ข้อหากระทำอนาจารย์ผู้อื่นที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
แต่ลุงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจจากแพทย์แบบชัดเจนก่อน
ถ้าผลตรวจออกมาว่าเด็กถูกล่วงละเมิดจากลุงคนนี้จริง

ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีต่อไป
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าแน่นอน อืม

มันก็คงจะชี้ชัดได้ใช่ไหมว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
แล้วผู้ต้องหาช่วงนี้ก็ชอบใส่เสื้อแมนยูจังเลยเนี่ย
ฤดูการนี้ก็ยิ่งตกต่ำอยู่ด้วย ไม่เกี่ยว